คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้ไปเห็นเพจ เฟซบุ๊ก
เอฟซีลุงป้อมเผยแพร่คลิปและภาพ
มีงานเลี้ยงสังสรรค์เพื่อนร่วมรุ่นของลุงป้อม

แล้วก็มีการเลี้ยงฉลองวันเกิดล่วงหน้าให้ด้วยนะคะ
จริงแล้ววันเกิดก็คือสิบเอ็ดสิงหาคม
ปีนี้จะอายุเจ็ดสิบแปดปี
นี่ค่ะก็จัดงานเลี้ยงแบบคึกคักมากเลยจริงนะคะ

มีที่มาเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังค่ะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
และเพื่อนนักเรียนเตรียมทหารรุ่นหก
และนักเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่น สิบเจ็ด
หรือรุ่นฝนแรกที่สนามกอล์ฟกองทัพบกรามอินทรานะคะ

สุขสรรค์เนี่ยวันเกิดเพื่อนฝนแรกอย่างนี้ค่ะ
วันเพื่อนก็คือเป็นงานเลี้ยงรุ่นของเพื่อน
แล้วก็แถมวันเกิดไปด้วยเลยนะคะ

อย่างที่บอกว่าพลเอกประวิทย์เกิดวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม

เค้กก็มีข้อความว่าสุขสรรค์วันเกิดรุ่นฝนแรก

แล้วก็มีข้อความว่ามีลุงมีเรา
นี่นะคะจากสมาคมคนรักลุงป้อมมีลุงมีเรา
พลเอกประวิทย์บอกว่าปีนี้อายุ เจ็ดสิบแปด ปีเต็มย่าง เจ็ดสิบ

เพราะไม่รู้ว่านอนวันนี้แล้วพรุ่งนี้อาจไม่ตื่นก็ได้

จากนั้นพลเอกประวิทย์ก็ตัดเค้กแจก
เปิดเพลงรักกันไว้เถิดค่ะ
ปีนี้เจ็ดสิบแปดเต็มแล้วย่างเจ็ดสิบเก้าแล้วเพราะฉะนั้นจะกลับมา
ใครผู้ไม่รู้นอน อาจจะไม่ตื่นก็ได้พรุ่งนี้ใครจะไปรู้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพไว้แล้วก็ รัก
ไข้กันไว้อย่างนี้ครับ ก็ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ
แล้วแล้วก็หลานๆทุกคนนะครับที่มาอวยพรวันเกิดก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ
พลเอกประวิทย์เรียนมัธยมที่โรงเรียนเซ็นต์คาเบรียลนะคะ
เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับพลเอกสนทิบุญยรัตกลินหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุล
คุณปรัฐวาสสุขศรีวงศ์นักธุรกิจเจ้าสัวคอมลิงก์
ซึ่งเป็นเจ้าของนาฬิการูที่พลเอกประวิทย์เคยบอกว่ายืมเพื่อนมาค่ะ
แล้วก็มีกลุ่มเพื่อนเซ็นคาเบรียนคอนเนคชั่นในยุคคอรมอประยุทธ์หนึ่ง
ก็มีหลายคนนะคะก็หม่อมราชวงศ์ปริยาธรเทวกุล
อดีตรองนายกรัฐมนตรีศาสตราจารย์ดรยงยุทธยุทธวงศ์
ที่ปรึกษาคอสชคุณกล้านรงค์จันทิกสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
คุณอำพลกิติอำพลอดีตเลขาธิการคณะรัฐมนตรี

พลเอกประวิทย์เป็นนักเรียนเรียมทหารรุ่นหกค่ะ
พร้อมกับพลเอกสนทิเป็นนักเรียนโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ สิบเจ็ด
เขาเรียกกันว่ารุ่นฝนแรกมีที่มาค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นรุ่นที่ถูกซ่อมครั้งแรกตอนฝนตก
และช่วงฝึกภาคสนามเดือนเมษายนฝนก็ตกลงมาอีก
ทั้งทั้งที่ไม่ใช่ฤดูฝน แล้วก็ช่วงนั้นน่ะมันมีภาพยนตร์ชื่อดัง
ชื่อเรื่องว่าฝนแรก ก็เลยเป็นที่มาค่ะ รุ่นฝนแรกนะคะ
เอามาตั้งชื่อรุ่นซะเลย ใช่ค่ะ
ทีแรกผมก็เอ๊ะงานวันเกิดฝนแรก อ๋อที่มาอย่างนี้นี่เอง ค่ะ